ที่โดนน้ำหลากเข้าท่วมเกือบมิดตัวใช้เวลาทุลักทุเลกันอยู่นาน
เพราะว่าช้างก็ตัวใหญ่แต่สุดท้ายก็ช่วยขึ้นมาได้สำเร็จค่ะ
ภาพนี้แหละค่ะเป็นนาทีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย
แล้วก็ชาวบ้านช่วยกันนำช้างที่โดนน้ำหลาก
ท่วมจนเกือบจะมิดหัวให้ขึ้นมาอยู่ในที่ปลอดภัย
ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าชายชาญหมานพัฒน์
ได้นำคลิปวีดีโอมาเผยแพร่ในโลกโซเชียล
แล้วก็มีการแชร์ต่อกันเป็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่ชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจทั้งคนทั้งช้างเลยค่ะ
นายรณชัยชาวริสหนึ่งในผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือช้างบอกว่า
คลิปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมานี้เอง
เกิดที่ตำบลตะกุกเหนือในอำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
หลังจากที่ฝนตกหนักตั้งแต่วันที่ สิบหก แล้วก็ สิบเจ็ด มิถุนายนตลอดทั้งวันเนี่ยนะคะ
มันก็เลยทำให้น้ำป่าล้นตลิ่งเข้ามาท่วมในพื้นที่สวนปาม
ซึ่งเจ้าของช้างเนี่ยเอาช้างไปล่ามไว้เพื่อให้ช้างได้กินอาหารในบริเวณนั้น
เวลาที่น้ำหลากเข้าท่วมช้างเนี่ยมันคือเจ็ดโมงครึ่งตอนเช้า
ซึ่งเจ้าของก็แจ้งบอกว่าโอ๊ยโดนน้ำหลากเข้าท่วมเข้าไปช่วยช้างไม่ได้
ก็รีบเอาเรือออกไปช่วยใช้เวลากว่าสองชั่วโมงนะคุณผู้ชม
ถึงจะถูลู่ถูกังลากเจ้าช้างตัวนี้ขึ้นมาได้
เพราะว่าช้างมันตกใจค่ะมันช็อกอะ
เพราะว่าน้ำป่ามันก็มาเร็วมันเลยไม่ยอมเดินเลยยืนนิ่งเลย
แต่สุดท้ายอย่างที่บอกค่ะ ถูลู่ถูกังกันทุลักทุเลกันจนเอาขึ้นมาได้สำเร็จ
โดยสถานการณ์ฝนตกในพื้นที่จังหวัดสุราธานีตอนนี้ถือว่าน่าเป็นห่วงค่ะ
เพราะว่าทางจังหวัดได้ประกาศเตือนให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย
เฝ้าระวังสถานการณ์ต่อเนื่องอย่างใกล้ชิดแล้ว